เมาอะแต่จริงในชีวิตจริงของเธอก็เตรียมที่จะเป็นคุณป้าแล้วนะคุณค่ะ
เพราะว่าน้องชายของเขาน้องพัตเตอร์เนี่ยตอนนี้กำลังจะมีทายาทตัวน้อยมาได้เชยชมแล้วค่ะ
คือแต่งแป๊บเดียวภรรยาท้องแล้วเหรอ?
ก็ต้องบอกว่าหนุ่มพัตเตอร์เนี่ยเขามีครอบครัวแซงพี่สาวคนสวยอย่างแพนเค้กเขมมะนิดไปแล้ว
แล้วก็ได้จูงมือแฟนสาวเข้าสู่ประตูวิวาไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา

นี่เดือนอะไร นี่กันยา อุ้มลูกแล้วใช่ไหม กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาหกเดือน
ทำไมลูกออกมาเร็วจัง นั่นแหละหลายคนก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะเป็นลูกของหนุ่มพัตเตอร์หรือเปล่า
ไงงานนี้พี่สาวคนสวยอย่างแพนเค้กเนี่ยก็บอกว่ายังไม่ได้เห็นภาพนั้นเลยนะ
แต่เกริ่นว่าตอนนี้น้องชายของเธอใกล้จะมีทายาทต้องบอกว่าใกล้จะมีทายาท
ว่าเด็กที่อุ้มเนี่ยยังไม่ใช่ลูกพาเตอร์หรือเปล่า
อันนี้ดิฉันก็ไม่สามารถจะบอกได้ก็ไม่ได้เป็นแฟนพัตเตอร์มา
โดยภรรยาของหนุ่มพัตเตอร์นะคะกำลังตั้งคันอยู่ในช่วงใกล้คลอด
นเค้กเขาบอกมาแบบนี้ และในฐานะคุณป้าก็เตรียมรับขวัญหลานอย่างเต็มที่แล้วค่ะ

เด็กเล็กเลยเหรอคะ น่าจะอาจจะเป็นลูกของคนคนอื่นมั้ง ใช่เป็นแบบ

ก็ดีใจค่ะ คือจริงๆมันก็เป็นเป็นเรื่องใหม่ในครอบครัวเนาะ ก็คงมีเตรียมเตรียมเอาไว้ให้อะไรเงี้ยค่ะ ก็คงได้
ทั้งคู่อะค่ะก็คงแล้วแต่ก็ต้องมามันคงอยู่ที่วิธีการดูแลแล้วก็เลี้ยงด้วยอะเนาะก็ต้องมามา
ช่วยกันดูอีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ หวายี่สิบปลายเตรียมเป็นคุณป้าแล้วนะคะแพน
จากนี้ค่ะสาวแพนเค้กยังได้อัปเดตถึงกิจการตุ๊กตามี
เดิมเนี่ยร้านตั้งอยู่ย่านสยามกำลังจะย้ายไปแถวทองหล่อนะคะ
แล้วก็ลงทุนไปประมาณแปดหลักเลยนะ
เพื่อขยับขยายให้มีทุกอย่างแบบครบวงจร
หลักนี่ก็เป็นล้านนะเป็นหลัก

เขาขายน้ำปั่นขายคุกกี้เค้กอะไรอย่างนี้
ใครจะไปนั่งกินหมีอะ ไปนั่งถ่ายรูปกับหมีอะไรอย่างนี้นะ
น่ารักไปตามเรื่องตามราวนะจ๊ะ